จากที่มีกระแสตีกลับไปที่คุณแม่ของคุณแตงโม
คุณพุดเดิ้ลค่ะหนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะคะ
ได้ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ
คนที่จะมาขอเป็นเจ้าภาพช่วยจัดงานศพให้กับคุณแตงโมเนี่ย
ถอนตัวไปแล้วนะคะสี่ราย
จากนี้ก็ยังมีกระแสข่าวลือออกมาอีกนะคะว่า
พี่เอสุปชัยพี่อ้ำพัชราภาก็เตรียมที่จะถอนตัวด้วยเหมือนกัน
หลังจากที่มีข่าวลือออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แจ๊กกะรีนก็สอบถามไปที่พี่เอสุภาชัยทันทีเลยนะคะ
ว่าข่าวที่ว่าพี่เอพี่อ้ำขอถอนตัวไปเนี่ยจริงหรือเปล่า
พี่เอสุปชัยยืนยันผ่านพี่แจ๊กกะรีนมานะคะว่า
ข่าวลือดังกล่าวนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ
พี่เอพี่อ้ำยังจะขอเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้กับแตงโม
เพื่อเป็นการทำให้กับแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
พี่เอยังยืนยันเจตนารมณ์นะคะว่าจะทำให้ดีที่สุด
สวยงามที่สุดตามที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก
และที่ทำทั้งหมดนะคะทุกคนก็ตั้งใจทำเพื่อไว้อะไร
ให้กับแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายยิ่งเป็นแบบนี้ยิ่งต้องทำ
และไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นพี่เอยังให้
ข้อคิดกับเราอีกด้วยนะคะว่าการให้อภัยไม่ถือโทษ
โกรธใครคือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ใช่ค่ะ
ได้อ่านแชทที่พี่แจ๊กกะรีนบอกกบันเทิงของเราได้คุย
กับพี่เอสุภาชัยเขาก็บอกว่าการให้อภัยเนี่ยเป็น
บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะลูกถ้ายิ่งเกิดอะไรขึ้น
แบบนี้ก็ยิ่งต้องทำให้น้องโมให้ดีที่สุดเลย
จัดพิธีไว้อาลัยในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้ จัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพนะคะ
ตั้งอยู่ที่ซอยกาญจนาพิเศษศูนย์สองห้าจากเดิมค่ะจะจัดที่คริสตจักรแห่งความสุข
ซอยสุขุมวิทสามสิบหกเพื่อที่จะรองรับคนได้มากขึ้นนะคะ
ซึ่งก็เป็นการยืนยันอีกครั้งว่าพี่เอยังคงเจตนารมณ์เดิม
ที่จะส่งแตงโมน้องสาวที่น่ารัก
ไปสู่อ้อมกอดพระเจ้าอย่างสวยงามที่สุด
โดยแฟนคลับก็เข้ามาขอบคุณพี่เอกับพี่อ้ำเยอะเลยนะคะ

คุณโบทีเคนะคะได้โพสต์แจ้งว่า
คริสตจักรไม่มีการเปิดรับบริจาคเงินช่วยเหลือไว้อะไรคุณแตงโม
นะคะ อันนี้เตือนคุณผู้ชมนะใครที่แบบว่า
อยากจะบริจาคช่วยเหลือทางคริสตจักรเขา

ทางแรกก็คือบริจาคตรงไปทางคุณแม่พนิดา

หรือทางที่สองไปร่วมบริจาคได้ที่หน้างานเลยนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางไอจีคุณบูทีเคด้วย
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าคนนั้นคนนี้อ้างตัวมาเป็นการช่วยเหลือแบบนี้
ระวังมิจฉาชีพดีนะคะคุณผู้ชม